ไหม้กันหน่อยครับไฟไหม้แรงมากครับที่สงขลาครับ
เป็นโกดังเก็บวัสดุก่อสร้าง และเป็นเรื่องน่าเศร้า
เพราะว่าพ่อของเจ้าของโกดังโดนไฟคลอกตายนะฮะ
นี่จุดเกิดเหตุครับไฟแรงมากนะ
ประมาณห้าทุ่มเมื่อคืนนี้ครับเจ้าหน้าที่เนี่ย
เอารถน้ำกันไปเป็นสิบสิบคันเลยนะครับเพื่อฉีดน้ำดับไฟ
โกดังเก็บวัสดุก่อสร้างครับและบ้านพักอยู่ในพื้นที่
เขตเทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัดสงขลาห้าทุ่มโดยประมาณ
ไฟไหม้แรงมากแล้วควันก็เยอะมากนะครับ
เจ้าของโกดังนายภูสิริชัยครับบอกว่า
คุณพ่อของเขาอายุ แปดสิบสี่ ชื่อว่าคุณพ่อจำลองครับ
ติดอยู่ภายในบ้านนะสิแล้วจะเข้าไปช่วยก็ช่วยยังไม่ได้
เพราะไฟมันแรงมากแล้วมันเริ่มลามแล้วด้วยนะฮะ
ค่ะ รถน้ำมากันยี่สิบคันครับคุณผู้ชมน้องชมพู่ฮะ
ยี่สิบคันนะ มาฉีดสกัดไฟแบบนี้เลยอะ
ใช่ครับฉีดอัดน้ำไปแบบนี้นะฮะ ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงควบคุมไฟได้ในวงจำกัด
แต่ยังต้องฉีดน้ำเลี้ยงไว้เพราะว่ายังมีไอความร้อนไง

แล้วก็ป้องกันไม่ให้มันลามไปยังบ้านใกล้ๆด้วยเพราะแถวนั้นมีเต็นท์รถมือสองอยู่ท้าย
อยู่ในท้ายซอยหลังโกดังด้วยนะครับชาวบ้านก็ต้องช่วยกันในการเคลื่อนย้ายรถเกือบยี่สิบคัน
ย้ายออกไปก่อนเพราะถ้าไฟมันลามมา รถ น้ำมันเหล่า นั้นนะฮะน่ากลัวมากนะ เรื่องใหญ่ ค่ะ
จากนั้นเข้าไปตรวจสอบภายในบ้านครับ น่าเศร้ามากไปเจอร่างของคุณพ่อเจ้าของโกดังอะ
คุณพ่อจำลอง ที่ติดอยู่ข้างในบ้านโดนไฟคลอกนะครับ ค่ะ
บริเวณประตูโกดังด้านขวาสาเหตุไฟไหม้และมูลค่าความเสียหาย
อยู่ระหว่างการตรวจสอบในช่วงวันนี้นะฮะที่พิสูจน์หลักฐานจะลงพื้นที่ไปดูอีกครั้ง
ล่าสุดนักข่าวไทยรัฐทีวีครับลงไปตามความคืบหน้า
พบว่าตอนนี้ไฟดับสนิทหมดแล้วแต่เจ้าหน้าที่เนี่ยเขายังกั้นพื้นที่เป็นเขตอันตรายห่วงห้าม
ห้ามเข้านะครับแล้วก็รอให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเก้า
เข้าไปตรวจสอบสาเหตุไฟไหม้อย่างละเอียดก่อนและตัวเลขตอนนี้ได้มาแล้ว
ประเมินความเสียหายเบื้องต้นประมาณ ยี่สิบ ล้านบาท ขั้นต่ำนะฮะโอ้โฮ
โอ้โห ค่ะ แสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตที่สังเวยชีวิตให้กับกองเพลิงด้วยนะคะ เสียใจด้วยนะครับ อืม